ไปเจอถังขยะก็กำลังคุ้ยอยู่

แล้วมันโดนตัดเฉือนแล้วก็ไปทิ้งไว้ในถังขยะ

ไม่รู้ขาผู้หญิงผู้ชาย

กู้ภัยมาเอาเอาถุงกระสอบออกมาซิมันยังไง
ป้าแกแบบลมแทบจับเอาเทออกมาดูสิ
ไหนอะ ไหนอะ อุ้ย เนี่ยห่อผ้าเอาไว้อะ
เออแล้วมีแต่ท่อนขานะส่วนตัวไม่มีนะ
มีแต่ท่อนขาโผล่มานะแล้วมีบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะ
เป็นของผู้หญิงตกอยู่ข้างถังขยะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไง เขาก็เลยพยายามตรวจสอบเอ๊ะมันไม่มีเลือดแฮะ มันดูแปลก
เอ๊เข้าไปใกล้เอ้า มันไม่ใช่ขามนุษย์
มันอะไรอะ ตุ๊กตายางเอวี เอาเหรอ
แล้ว โอ้แล้วก็ไปหั่นมาทิ้งทำไมป้าก็ตกอกตกใจนึกว่าศพคนตาย
แล้วบัตรประชาชนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องยังไงเป็นของผู้หญิงคนนี้เขาเอาไปทิ้งไว้ยังไง
แล้วทำไมต้องมาทิ้งใกล้กับตุ๊กตายางอันนี้ด้วย
ป้าก็บอกว่าโอ้โหป้าก็มาเก็บของเก่าเป็นประจำอะนะ
นะฮะมาเจอสุดท้ายตกใจนึกว่าขาคนอะ
ครั้งนี้เห็นท่อนขาโผล่มาเนี่ยโอ้โหลมแทบจับเลย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบตรวจไปตรวจมา
ตุ๊กตายางเอวีมันชำรุดก็คิดว่า
เจ้าของคงคิดว่าเออมัน ใช้ไม่ได้แล้วเนอะ

เอาตะขาบมาทิ้งเอาไว้นะฮะแต่ไม่ยอมมัดกระสอบให้มันเรียบร้อยไง
โผล่มาคนเข้าใจผิดนึกว่าเป็นขาคน
ถ้าเราไปเจอเราก็ตกใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมเนาะ
อย่าไปหาทำป้าแกตกใจสรุปว่าไม่ใช่มนุษย์นะ

แต่ว่าเจ้าของบัตรประชาชนไม่ทราบว่าทำไมถึงเอามาทิ้งแบบนี้